เพราะว่าทางไทยรัฐทีวีนะคะได้ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์วันนี้เลยนะคะ
ไม่อยากจะให้พลาดเป็นการปล่อยบอลลูน
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระบิดาแห่งเทคโนโลยีไทย

ตอนนี้จากคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันค่ะเชิญค่ะ
นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับจากสนามของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบหก นะครับ
ด้านหลังผมคือบอลลูนที่จะใช้ปล่อย
ในกิจกรรมครั้งประวัติศาสตร์ในครั้งนี้นะครับ
เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จ
พระประมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
ในฐานะพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของปวงชนชาวไทย
ตอนนี้ในสนามจะสังเกตว่ามีเจ้าหน้าที่นั้น
กำลังปล่อยลมเข้าสู่ภายในบอลลูนแห่งนี้นะครับ
ขณะที่รอบสนามก็เต็มไปด้วย
ประชาชนที่ให้ความสนใจกับกิจกรรมในครั้งนี้

เราก็จะได้เห็นภาพประวัติศาสตร์พร้อมๆกันแน่นอนครับ
การที่จะนำเอาบอลลูนลูกนี้
ขึ้นไปบนท้องฟ้าที่สูงจากพื้นดินประมาณ สามสิบ กิโลเมตร
ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวนะครับสำหรับภารกิจในครั้งนี้
และในวันนี้เองครับเราได้รับเกียรติจากหนึ่งวิศวกรนะครับ
และที่สำคัญครับเขาเป็นว่าที่นักบินอวกาศคนแรกครับของไทย
หลังจากนี้เขาก็จะนำชาวไทยทั้งประเทศ

วันนี้เขาจะมาร่วมให้ข้อมูลสำหรับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ด้วยนะครับ
คุณพิรดาเตชะวิจิตรหรือว่าคุณมิ้งครับ

นี่นะครับที่เห็นด้านหลังของเราคือบอลลูนที่จะใช้ในการปล่อย
อย่างที่ได้เกริ่นไปตั้งแต่แรกก็คือบอลลูนลูกนี้เนี่ยนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สอง เมตร

ใช่ค่ะเป็นก๊าซฮีเลียมค่ะซึ่งมันเป็นก๊าซที่เบากว่าอากาศนะคะ
ทั้งหมดเนี่ยขึ้นไปรวมถึงถ้อยคำที่น้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เก้าของเราค่ะ ครับ
เป็นข้อความแบบนี้มือผมแบบนี้นะครับก็คือน้อมรำลึกถึงพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของชาวไทยทั้งปวง
ข้อความนี้จะไปปรากฏบริเวณภาพวิวที่เป็นลักษณะของขอบอวกาศ ใช่
เดี๋ยวให้คุณมิ้งช่วยอธิบายการทำงานของบอลลูนลูกนี้หน่อย
เพราะว่าเห็นบอกว่าหลังจากที่ปล่อยบอลลูลูกนี้ขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยนะครับ
ลักษณะของบอลลูนนั้นจะค่อยๆขยายออกนะครับแล้วก็จะแตกในที่สุด
ใช่ค่ะก็คือว่าตอนนี้ตอนแรกเนี่ยตอนที่เราได้เป่าเอ่อเจ้าฮีเลียมเนี่ยเข้าไปในบอลลูน
เนี่ยนะคะเราต้องมีการคำนวณด้วยว่าเราจะต้องใส่ไปปริมาณเท่าไหร่
เพื่อที่จะคำนวณว่าความสูงสูงสุดที่มันจะขึ้นไปได้เนี่ยคืออยู่ที่ประมาณกี่กิโลเมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะคะ
ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเราคาดหวังว่ามันน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะคะที่ขึ้นไปได้
แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยพอเราปล่อยขึ้นไปเนี่ยมันก็จะมีแรงยกจากเจ้าตัวบอลลูนเนี่ยพาอุปกรณ์ของเราทั้งหมดขึ้นไป
ด้านหลังนี้นะครับที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่จะส่งขึ้นไปพร้อมกับบอลลูนลูกนี้
และแน่นอนก็จะมีอุปกรณ์ถ่ายทอดสดที่จะ เผยเห็นภาพบรรยากาศจากระดับความสูง
ตั้งแต่พื้นผิวพื้นโลกของเรานะครับไปจนถึงชั้นบรรยากาศ
ใช่ค่ะก็คือจากพื้นโลกของเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายทอดสดนะคะจากบอลลูนมาเลยนะ
เราก็จะเห็นว่าจากระดับพื้นดินเนี่ยแล้วค่อยๆไต่ระดับความสูงขึ้นไปเนี่ยเราก็จะเห็นภาพบรรยากาศโดยรอบนะคะ
จุดที่สูงที่สุดของบอลลูนลูกนี้เราจะเห็นอะไรบ้างครับ จริงๆพอถ้าไปถึงสูงที่สุดนะคะ
ถ้าเกิดยังรับสัญญาณได้อยู่เนี่ยตลอดช่วงเวลาเนี่ยเราจะเห็นว่า

โลกเนี่ยมันจะเป็นขอบโลกสีฟ้าๆนะคะ เหมือนกับภาพมุมมองที่มองมาจากอวกาศเลยอย่างนั้น
ไม่แน่ใจว่าจะยังได้เห็นตลอดหรือเปล่า
แต่ว่าอย่างน้อยหลังจากที่ส่ง บอลลูนไปแล้วเราจะมีการไปตามเก็บกู้
แล้วก็จะมีไฟล์ภาพที่เป็นภาพที่ชัดเจนค่ะ
สรุปง่ายก็คือเราจะถ่ายทอดสดไปจนถึงขีดสุดของความสามารถในการถ่ายทอดสดในครั้งนี้
แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับระบบกล้องก็จะมีการบันทึกภาพหลังจากนั้นต่อไป
จนถึงสุดขอบที่บอลลูลูกนี้สามารถที่จะขึ้นไปถึง
หลังจากนั้นบอลลูนก็จะแตกออกนะครับแล้วก็จะร่อนลงมาด้วยชูชีพ
จากการคำนวณทิศทางกระแสลมจากการคำนวณเรื่องของสภาพอากาศ
คาดการณ์ว่ากล้องที่จะตกจากบอลลูนลูกนี้จะไปตกแถวไหนครับ
จริงก็คาดการณ์ว่าน่าจะไปตกทางเหนือ
นะคะ ก็คือขึ้นไปจากจังหวัดสิงห์บุรีของเราที่อยู่เนี่ยครับ
อาจจะไปตกสุพรรณบุรีหรือว่าชัยนาธนะคะขึ้นไปอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่แจ้งว่าบอลลูนพร้อมแล้ว

ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศกันครับ
ซึ่งถือว่าเป็น ก๊าซที่เบาเบากว่าอากาศนะคะ
แล้วก็สามารถที่จะพาขึ้นไปได้ถึงความสูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรเลย

ก็บอลลูนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่คอยตอบคำถามเราได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าเราติดกล้องขึ้นไปนะคะ
จากภาพที่เห็นนะครับจะสังเกตว่าวันนี้หนึ่งอุปสรรคสำคัญก็คือเรื่องของกระแสลม
ใช่ค่ะวันนี้ลมแรงมากนะคะปกติเราที่เราเคยปล่อยบอลลูนกันลมจะยังไม่แรงขนาดนี้นะคะ
ซึ่ง ถ้าลมแรงขนาดนี้เนี่ย อุปสรรคของเราอาจจะเป็นไปได้ก็คืออาจจะไปเกี่ยวกับตัว ต้นไม้รอบๆนะคะ
ตอนนี้ทีมทีมงานก็กำลังดูทิศทางลมค่ะแล้วก็ โอเคถ้าเกิดว่าลมสงบเนี่ยก็จะรีบพยายามปล่อยขึ้นไปค่ะ
ครับจะสังเกตว่าด้านใต้ของบอลลูนนะครับก็จะมีเชือกลงมานะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆที่จะขึ้นไปพร้อมกับบอลลูนลูกนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
แล้วก็รายงานเป็นผลจากเป็นภาพที่ถ่ายถ้อยคำน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเรานะคะ แล้วก็ถ่ายทอดสดลงมาค่ะ ครับ
ซึ่งการปล่อยขึ้นไปในครั้งนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่ามีการคาดการณ์ว่าบอลลูนลูกนี้เนี่ยนะครับจะสามารถลอยไปไกลได้สูงจากพื้นโลกของเราเนี่ยนะครับประมาณ สามสิบ กิโลเมตร
ซึ่งเราจะได้เห็นภาพภาพนั้นกันซึ่งแน่นอนครับถือว่าเป็นภาพที่สวยงาม

เราจะเห็นภาพดวงอาทิตย์ท่ามกลางความมืดมิด
รวมไปถึงผืนโลกและที่สำคัญเราจะได้เห็นชั้นบรรยากาศของเราด้วย
ใช่ค่ะ ก็จะคล้ายๆกับภาพที่มองมาจากอวกาศนะคะ
แล้วก็ขึ้นไปเนี่ยอากาศมันจะน้อยมาก
แล้วก็รวมถึงว่าความเป็นอวกาศมันก็จะพิเศษตรงที่ว่ามันทั้งร้อนทั้งหนาวนะคะ
ดังนั้นจะเห็นว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยจะต้องมีการใช้โฟมเป็นฉนวนป้องกันความหนาวเข้าไป
ไม่อย่างนั้นอุปกรณ์ของเราที่เป็นพวกแบตเตอรี่ทั้งหลายมันจะหยุดทำงานค่ะ
ชั้นนี้อุณหภูมิค่อยสูงขึ้นเนี่ยอุณหภูมิจะค่อยลดลง
ถูกไหมครับดังนั้นอุณหภูมิระหว่างชั้นบรรยากาศต่างๆที่สูงออกไปจากพื้นโลกของเราใบนี้เนี่ยนะครับ
ค่อนข้างที่จะแตกต่างก็ถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญที่เราต้องควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ
เพื่อที่จะทำงานให้เสถียรที่สุดนะครับ
นี่คือสิ่งที่เราจะได้ชมกันหลังจากนี้เป็นต้นไปตอนนี้
เจ้าหน้าที่เขากำลังทำอะไรกันอยู่เอ่ย
ตอนนี้กำลังดูทิศทางทิศทางของลมนะคะเพราะว่าลมค่อนข้างแรงมากเลยค่ะ
แล้วก็เราเป็นห่วงว่ามันจะออกไปเกี่ยวกับต้นไม้รอบนะคะ
ก็เลยต้องดูว่า เชือกที่ปล่อยออกไปเนี่ยมันจะสามารถที่จะพ้นในเขตระยะของของต้นไม้ได้หรือเปล่านะคะ

ความเร็วของบอลลูนลูกนี้ครับแต่ละระดับชั้นบรรยากาศแต่ละระดับความสูงจะมีความเร็วประมาณเท่าไหร่ครับ
จริงๆก็จะขึ้นไปด้วยความเร็วค่อนข้างคงที่นะคะ
ก็คือใน สิบ กิโลแรกเนี่ยอาจจะใช้เวลาสักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ

ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางทีมงานเองก็จะต้องรีบวิ่งไปรับสัญญาณนะคะ
เพราะว่าเขาจะต้องดูว่าสัญญาณที่ส่งมาจากบอลลูนเนี่ยส่งมาถึงหรือเปล่า

ครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูภาพจากมอนิเตอร์พร้อมๆกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะตัดภาพเต็มหน้าจอเป็นภาพบรรยากาศของบอลลูน
รวมไปถึงภาพบรรยากาศที่เราจะถ่ายทอดสดนะครับ
มี สาม กล้องด้วยกันนะครับที่จะใช้ในการถ่ายทอดในครั้งนี้
ก็คือกล้องที่อยู่ในระดับภาคพื้นนะครับ
ก็คือเห็นบรรยากาศภาคพื้นทั้งหมดการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ
อีกหนึ่งกล้องเนี่ยนะครับจะติดอยู่กับโดรนที่จะลอยขึ้นไปดูวิวทิวทัศน์ต่างๆนะครับ

แล้วก็อีกหนึ่งกล้องก็คือติดอยู่กับบอลลูนนะครับ

เพราะว่าจะเป็นกล้องที่ใช้ในการถ่ายทอดภาพบรรยากาศต่างที่เราจะได้เห็นต่อจากนี้เป็นต้นไป
ตอนนี้มองไปบนท้องฟ้านะครับจากพื้นดินแห่งนี้เนี่ยนะครับ
เพราะว่าบอลลูนไปไกลมากนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ถือว่ายังน่าห่วงอยู่ไหมครับ
ตอนนี้จริงก็ถือว่าน่าจะโอเคแล้วค่ะ
เพราะว่าผ่านในช่วงแรกของการปล่อยบอลลูนขึ้นไปได้นะคะ
ตอนนี้เราก็ต้องคอยติดตามดูนะคะ
ตอนนี้มันก็จะเริ่มพ้นระยะสายตาไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูภาพมอนิเตอร์พร้อมๆกันนะครับ
นี่คือภาพบรรยากาศนะครับ
ถ้าหากเราดูในหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ
จะเห็นว่าตอนนี้บอลลูนนั้นลอยขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ
ภาพบรรยากาศก็จะเห็นภาพวิวทิวทัศน์ต่างนะครับ
จากในมุมสูงเห็นเป็นภาพท้องนานะครับ

ถือว่ายอดเยี่ยมเลยค่ะ เพียงแต่ว่าลมแรงเฉยๆนะคะ
แต่ว่าถือว่าแดดเนี่ยกำลังดีเลยนะคะ
แล้วก็ ถือว่าอย่างน้อยก็ไม่มีฝนตกนะคะ
ก็ทำให้ภารกิจการปล่อยบอลลูนเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะคะ
แต่จะสังเกตว่าลมเนี่ยค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ
ก็จะอาจจะทำให้ตัวป้ายเนี่ยมันหมุน หมุนนิดนึงนะคะครับ
แต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะเป็นอุปสรรคอะไรค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปถ้าเกิดคำนวณเวลาจากการปล่อยไปถึงจุดที่บอลลูนนี้เนี่ยนะครับ
จะเคลื่อนที่ไปถึงจุดสูงสุดใช้เวลาทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ครับ
น่าจะประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งได้ค่ะ
ในการที่จะไปถึงจุดสูงสุดนะคะ ครับ
สำหรับบอลลูลูกนี้แน่นอนว่าไม่ได้มีการปล่อยแบบนี้เป็นครั้งแรก
บอลลูนเหล่านี้ปกติเนี่ยเขาใช้ในการปฏิบัติภารกิจอะไรบ้างครับ
จริงๆอย่างบอลลูนพวกนี้เนี่ยถ้าในต่างประเทศเองนะคะ
ก็จะมีเอาไปขึ้นไปทดสอบกับชั้นบรรยากาศนะคะ
เพราะว่าจริงอย่างพวกเราเนี่ยก็ใช้ในการทดสอบดาวเทียมเป็นประจำนะคะ
เพราะว่าปกติถ้าสมมุติส่งดาวเทียมไปในอวกาศครั้งหนึ่งเนี่ย

แต่ว่าก่อนที่เราจะส่งไปอย่างนั้นจริงๆเนี่ย
เราก็ใช้บอลลูนตัวนี้นะคะเป็นการทดสอบ
ก็คือเอาไปส่งสัญญาณระยะไกลแล้วก็ไปเจอสภาวะที่คล้ายกับอวกาศมากค่ะ
ครับดังนั้นสิ่งที่เราจะเห็นกันก็คือภาพเหมือนเราไปอยู่บน ชั้นบรรยากาศ
เรียกได้ว่าอาจจะอยู่นอกโลกของเราเลยก็ว่าได้นะครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพความทรงจำความประทับใจนะครับ
แน่นอนสิ่งที่จะปรากฏพร้อมกับภาพขอบอวกาศก็คือข้อความนี้นะครับ
น้อมรำลึกถึงพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของปวงชนชาวไทย

สำหรับการปล่อยบอลลูนครั้งประวัติศาสตร์
ที่ให้คนไทยทั้งประเทศร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการ

ในขณะที่ใครก็ตามที่มี เฟซบุ๊ก อยู่
สามารถที่จะเข้าไปติดตามภาพบรรยากาศ
และนี่คือบรรยากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นณขณะนี้ครับ
เดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามกันเป็นระยะนะครับ

และนี่คือสดจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบหก ครับ